ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้น

โมงเช้าอย่างนี้ที่ชุมพรนะครับ

ขับเข้ามาที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดชุมพร

เห็นคุณครูเนี่ยทำทีเหมือนกับ

เข้ามาจะมาอนาจารย์จะมาปลุกปล้ำเขา โชคดีที่มี ค่ะ
เพื่อนครูมาช่วยไว้ได้ทันนะครับส่วนคนร้าย
ขึ้นรถจะขับหลบหนีนะฮะแล้วดูตอนที่ซิ่งรถหลบหนีนะ
ครับ พี่วังมันชน ปล่อยไป

นะครับเข้ามาจะข่มขืน
ครูในโรงเรียนนะครับ ไปแล้วครับ

นี่นะครับปิดทางไว้เลยพี่ปิดทางไว้เลย

มันชนเดี๋ยววังมันชน

สุดท้ายคนร้ายคนนี้มันก็ถอยหน้าถอยหลังแล้วก็หนีไปจนได้นะฮะ

แต่คนที่อยู่ที่โรงเรียนเนี่ยก็ถ่ายคลิปเป็นหลักฐานเอาไว้ได้กระบะคันนี้นะครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะฮะ

แล้วกล้ามากอุกอาจมากนี่เก้าโมงเช้านะ
โมงเช้าในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดชุมพรนะครับทุกผู้ชมครับ
หมายเลขทะเบียนผอพึ่งคอควายห้าสองสองศูนย์สุราชธานี

คนขับผู้ชายคนนี้เนี่ยลงมาจากรถตอนที่ขับมาถึงโรงเรียน
ประมาณเก้าโมงเช้าของเมื่อวานนี้นะครับยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์
มาเจอคุณครูผู้หญิงคนหนึ่งอายุยี่สิบเจ็ดปีคุณครูเนี่ยตั้งท้องอยู่ห้าเดือน
ก่อนจะฉวยโอกาสเข้ามาประชิดตัวจะอนาจารย์จะปลุกปล้ำเขา
ใช่ค่ะเขาบอกว่าถามคุณครูไงว่าคุณครูมีแอปธนาคารในมือถือไหม

ก็เลยว่างั้นอยากจะให้ช่วยโอนเงินให้เขาหน่อยเขายื่นมือถือเขาให้ครู
มือถือของคนร้ายนะแล้วมันเปิดไม่ได้
มันมีรหัสล็อก ไอ้คนร้ายก็ปลดรหัส ครับ
สุดท้ายพอเขามาช่วยกันเนี่ยฮะ ขับกระบะคันนี้หลบหนีไป
ถอยเข้าถอยออกอยู่สักพักนึงแล้วก็หาทางหนีไปจนได้
หลังจากเกิดเหตุนะครับทางโรงเรียนก็แจ้งตำรวจนะครับ
ตำรวจก็ลงพื้นที่มาเลยนะฮะโรงเรียนวัดน้ำลอดอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะครับ
โรงเรียนนี้มีเด็กนักเรียนอยู่สักห้าสิบกว่าคนอนุบาลกับปฐมนะฮะ
ห่างจากถนนสายหลักสักสิบกิโลเมตรก็ค่อนข้างห่างไกลจากชุมชน
ท่านผู้ชมครับคุณครูเนี่ยอายุยี่สิบเจ็ดนะฮะ
คุณครูตั้งท้องอยู่นะฮะตอนนี้ห้าเดือนนะฮะลูกในท้องนะครับ
คุณครูบอกว่าตอนเกิดเหตุมาทำงานตอนเช้าตั้งแต่เช้า
เพราะคณะครูนัดกันมาเพื่อเตรียมเอกสารสอนให้กับนักเรียน
ช่วงนี้ยังปิดให้เรียนออนไลน์กันอยู่เพราะว่าโควิดนะครับ
พอมาถึงสักเก้าโมงเมื่อวานนี้นะครับได้ยินเสียงรถยนต์เนี่ยขับมาจอด
ทีแรกยังคิดว่าเป็นรถของครูคนอื่นที่กลับจากไปกินข้าวเช้าหรือเปล่า
หลังจากนั้นมีผู้ชายคนนึงเดินมาแล้วมายืนอยู่ที่หน้าห้องครู
ทำทีเหมือนกับจะขอเข้าห้องน้ำ ครูก็บอกไปทางนู้นทางนี้อะไรก็ว่าไป
คุณครูนะฮะสมมุติว่าชื่อคุณครูโอก็แล้วกันนะ
ครูโอบอกว่าเห็นแต่แรกก็รู้สึกไม่ค่อยไว้ใจแล้วล่ะ
ก็รีบพิมพ์ไลน์ไปบอกเพื่อนครูผู้ชายบอกให้รีบกลับมาที่ที่โรงเรียนหน่อย
มีผู้ชายท่าทางแปลกมาที่โรงเรียนแล้วก็เป็นไปอย่างที่คิด
หลังจากที่มาถามหาทางไปห้องน้ำสักสิบห้านาทีได้เนี่ย
ผู้ชายคนนี้เดินกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วทีนี้ออกอุบายบอกคุณครู
ช่วยทำธุรกรรมทางโทรศัพท์ให้หน่อยให้ช่วยโอนเงินผ่านแอปให้หน่อยได้ไหม
อ้างว่าทำไม่เป็นแล้วส่งมือถือมาให้
พอครูรับมือถือมาแล้วก็ดูที่หน้าจอเนี่ยเอ้า มันรูปโป๊ทั้งนั้นเลยอะ
คือกะว่าให้เขาดูรูปโป๊อะไรพวกเนี้ยใช่ไหมแต่ใครก็จะไปแหม่คล้อยตาม
หรือไปเล่นด้วยอะไรด้วยไอ้นี่มันหื่นยังแบบอะไรขนาดนี้
ครูบอกว่าพอครูหยิบโทรศัพท์มาแล้วเจอรูปโป๊เนี่ย
คนนี้ก็แสดงท่าแท้ออกมาเลยประชิดตัวเข้ามาสวมกอดจากด้านหลัง
ลวนลามพยายามจะข่มขืนครูก็ขอร้องนะแล้วพยายามเดินแบบหนีออกมานอกห้องเรียน
บอกว่านี่ท้องอยู่นะท้องอยู่นะอย่าทำเลยแต่ผู้ก่อเหตุก็ไม่ฟัง
พยายามเข้ามาประชิดตัวจนกระทั่งสุดท้ายนะฮะครูผู้ชายกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ขับรถมาที่โรงเรียนพอดี คุณครูก็ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือสุดเสียงเลย
นี่ฮะเข้ามาถึงเขาก็มาเจอกันพอดีเลยใช่ไหม ค่ะคือก็เนี่ยมีคุณครูที่เป็นคุณครูผู้ชาย

ในสวนปามที่คอเขาเนินนางพญาอยู่ห่างจากโรงเรียนของคุณครูผู้เสียหายประมาณยี่สิบกิโล แต่ทะเบียนไม่มีเห็นไหมคะ ครับ อืม
ทั้งหน้าทั้งหลังมันถอดออกไปหมดแล้ว จากการตรวจสอบทะเบียนรถเอกสารในรถ เจ้าของรถและผู้ต้องสงสัย ครับ
คือนายสิทธิพงศ์คงนครอายุสามสิบปีเป็นชาวจังหวัดสุราธานี
แต่ย้ายไปอยู่ที่จังหวัดประจวบคิริขันมีอาชีพรับจ้างทั่วไป
จากการตรวจสอบข้อมูลปรากฏว่าคนที่ชื่อนี้
มันมีประวัติเรื่องของคดียาเสพติดด้วย
แล้วท้ายรถกระบะที่ไปจอดทิ้งไว้มันมีอุปกรณ์เสพยาเสพติดด้วย
นี่ค่ะเจ้าหน้าที่บอกว่าคือก่อนหน้านี้
มีการนำเอกสารรูปภาพของนายสิทธิพงศ์
ไปให้ครูโอนามสมมุติผู้เสียหายนะคะชี้ตัวว่าใช่ไหม
ครูโอจำได้บอกคนนี้เลยค่ะคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ
ใช่เลยนี่ นี่คุณครูชี้เลยเนี่ยใช่เลยคนนี้ค่ะ
ตำรวจเลยรวบรวมหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมายจับนายสิทธิพงศ์
ข้อหากระทำอนาจารย์ต่อผู้อื่นนะคะ นี่ครูชี้เลยว่าเนี่ยคนนี้แหละ
ตายแล้วทำไปได้ยังไง ดูสิ ทีมข่าวของเราไปที่โรงเรียนที่เกิดเหตุค่ะ
โรงเรียนช่วงนี้ปิดนะคะเพราะว่าช่วงโควิดสิบเก้า
แบบเขาไม่ให้นักเรียนไปเรียนที่โรงเรียนอะเนาะห้องที่เกิดเหตุอยู่ในอาคารเรียนวันนี้ถูกปิดล็อกเอาไว้นะคะ
ครูโอผู้เสียหายเปิดใจว่าคือตอนเก้าโมงเช้าครูโอไปถึงโรงเรียนก่อนใครเพื่อนเลย
เพราะว่าบ้านอยู่ไม่ไกล กลุ่มครูเขานัดกันว่าจะมาทำแบบทดสอบให้นักเรียน อืม
จังหวะที่ผู้ชายคนนี้ที่เป็นคนร้ายโผล่เข้ามาครูโอบอกตกใจจริงเพราะดูท่าก็รู้แล้วว่ามันไม่ปกติ
เลยรีบไลน์ไปบอกเพื่อนครูที่เป็นผู้ชายให้รีบมาช่วยหน่อย
คนร้ายพยายามจะชวนคุย ถามว่าโรงเรียนปิดเหรอ มีนักเรียนกี่คน มีครูกี่คนถ้าเป็นชวนคุยอะค่ะ ครับ
ครูโอก็พยายามตอบแบบเลี่ยงไป คนร้ายพยายามจะลวนลาม
ครูโอตั้งสตินะคะทำใจดีสู้เสือเพราะว่าเป็นห่วงลูกในท้อง
พยายามจะพูดนะคะพูดหวานล้อมชวนคนร้ายคุยแต่ว่าค่อยถอยค่อยถอยหนีจนมีคนมาช่วยเอาไว้ได้ทัน
ครูโอบอกว่าคนร้ายคงไม่รู้ว่าครูท้อง
เพราะว่าวันเกิดเหตุครูใส่เสื้อพละเป็นเสื้อยืดนะคะแล้วก็ใส่กางเกงวอร์ม

ไม่กล้าอยู่คนเดียวเลยอะค่ะ ในความคิดของครูคือว่า เราต้องพูดดีๆกับเขาก่อนเราอย่าไปขึ้นอย่าไปแบบ
เขาหรืออะไรเงี้ยเราพูดแบบเหมือนให้เขาแบบใจอ่อนว่าอย่าทำเราอะแต่ณตอนนั้นเขาน่าจะไม่รู้ว่าครูท้องเพราะว่าวันนั้นที่ไปคือใส่ใส่ชุดวอร์มอะชุดชุดวอร์มของโรงเรียนไปกางเกงขายาวเสื้อคอปกปกติก็คือเขาน่าจะ ไม่รู้หรือว่าเขารู้หรืออะไรบ้านเนี้ยแต่ครูคิดว่าเออเราต้องพูดดีกับเขาก่อนให้เขาแบบ
อย่าทำเราอะก็กลัวค่ะก็ปกติก็อยู่บ้านกับลูกชายสองคน
แล้วเหมือนเมื่อวานกลับมาก็ก็คือนอนนอนไม่หลับพอหลับตาแล้ว
ก็คิดคิดถึงเรื่องที่มันเกิดขึ้นแล้วก็
ก็แฟนก็จะอยู่อยู่ข้างตลอด
แฟนก็บอกว่าเออไม่ต้องกลัวอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าแบบมันเหมือนมันเราแบบเราหลอนไปแล้วอะ
จากที่ว่าอยู่อยู่โรงเรียนมาก็เหมือนห้าหกปีได้ทำงานที่โรงเรียน

ก็แฟนก็บอกว่าเออจากที่ว่าเป็นผู้หญิงที่ว่าแบบ
เก่งออกห้าวก็ดูเออไม่น่าเชื่อมันจะอ่อนแออย่างนี้
คือเราเรากลัวเลยอะค่ะ ในความ
ครูโอยังหวาดภาวะอยู่เลยนะคะ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าตำบลบางน้ำจืด
นายสมพงศ์เป็นคนที่ขับรถจักรยานยนต์ไล่ตามรถของคนร้าย
เขาเล่าให้ฟังว่าบังเอิญผ่านโรงเรียนพอดี

จังหวะนั้นครูผู้ชายเขาก็มาช่วยกันต้อน
ไม่ให้คนร้ายหนีก็เลยช่วยถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อให้เป็นหลักฐาน

ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านขี่รถจักรยานยนต์สีแดงตามไปเลย
ตั้งใจว่าจะขี่เนี่ยรถจักรยานยนต์คันนี้นะคะ
จะขี่กดดันคนร้ายแล้วก็จะได้รู้เส้น ทางหลบหนีของ คนร้ายด้วยไม่เข้า นี่ทางนี้ก่อน
พยายามจะต้อนให้คนร้ายไปเส้นทางโรงพัก
เพื่อจะได้ให้ตำรวจดักสกัดอีกทางหนึ่ง
แต่พอไปถึงแยกบางน้ำจืดคนร้ายเร่งเครื่องเลี้ยวขวา
แล้วก็สุดท้ายมันคลาดกันขี่ตามไม่ทันจริง
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่าจากการสอบถามชาวบ้าน
มีคนเห็นคนร้ายเข้ามาในพื้นที่ได้สักวันสองวันนะคะ
คิดว่าคงจะไม่ได้วางแผนมาก่อนว่าจะมาทำอนาจารย์ครู
แต่เหมือนกับว่าเจอใครก็ก่อเหตุเลยอะ โอ้โห คุยกับชาวบ้าน ระแวกใกล้เคียงเขาบอกว่ามีคนเคยเห็นรถคันนี้เข้าออกอยู่ สองสองสามวันอะไรประมาณนี้ครับ
ผมผมคิดว่าผู้ก่อเหตุสามารถก่อเหตุกับใครก็ได้โดย

ถ้าหากว่าเหยื่ออยู่เปลี่ยวคนเดียวอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ดูดูแล้วออกจากประมาณนั้นครับ
ตำรวจสพปักน้ำหลังสวนก็เร่งสืบสวนนะคะ
ก็พยายามไปดูที่อยู่ตามเอกสารของคนร้ายอะค่ะ ครับ
อยู่ที่จังหวัดสุราธานีแต่พอตามไปเอ๊ะที่อยู่ตามเอกสารมันไม่มีบ้าน
ไม่มีอะไรแล้วอะบ้านอะไรถูกลื้อทิ้งไปหมดแล้วนะคะ
ผู้ก่อเหตุคนนี้เหมือนกับว่าเพิ่งจะย้ายมาทำอาชีพประมงในพื้นที่จังหวัดชุมพร
ต้นเดือนมกราคมปีเนี้ยค่ะครับมีภรรยาด้วยนะคะอ๋อเหรอ
โอ้โหตำรวจก็ประสานไปเจ้าของแพปลา ในจ้างของผู้ก่อเหตุอะบอกว่ากดดันให้มามอบตัวเถอะประสานทางตำรวจสภ.ไชยาด้วยเชื่อว่ายังอยู่ในพื้น
คงจะไม่ชินเส้นทางอะแล้วก็คงจะไม่รู้จักพื้นที่มากนักทิ้งรถเอาไว้ตัวเองยังหนีไปเนี่ยค่ะ
อ่าเผื่อใครพบเจอนะฮะ จะได้ระมัดระวังตัวกันด้วย อ่า ใช่ค่ะ อืม